คุณผู้ชมคะดูที่วอลด้านหลังเรานะคะ
ต้องบอกเลยว่าเช้ามืดของวันนี้มันกลายเป็นอุบัติเหตุใหญ่
แล้วสลดด้วยเพราะว่านี่เลยดับสลดห้าศพนะคะ
ชีวิตเจ็บเกลื่อนถนนสาหัสอีกเป็นจำนวนมาก
คุณผู้ชมเพราะหกล้อหลับในแท้
แล้วไปพุ่งชนรถกระบะเข้าอย่างจัง
ลองดูเหตุการณ์นี้นี่คือสภาพของรถ
จะบอกใช่พังยับไม่พอจะบอกว่า
ทำไมถึงมีคนมาเยอะแล้วเจ็บขนาดนี้
เนี่ยค่ะอย่างที่บอกเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดวันนี้
สี่แยกทางหลวงตากค่ะที่ถนนพหลโยธินอำเภอเมืองจังหวัดตาก
คนเจ็บเนี่ยกระเด็นละเนละนาดนอนเกลื่อนอยู่บนถนน
ออกมาจากรถกระบะคันหนึ่ง
แล้วคนเจ็บส่วนมากเป็นแรงงานชาวเมียนมา
เจ้าที่ไปถึงเนี่ยกู้ภัยพยายามเร่งช่วยเหลือ

ก็ต้องใช้เครื่องตัดถ่านงัดนำตัวคนที่ติดอยู่ด้านในออกมานะคะ
ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตถึงห้ารายด้วยกัน
แล้วคนที่ขับกระบะที่พังยับเยินนั่น
ก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
คนเจ็บสาหัส สิบสอง คน แบ่งเป็นผู้ชายถึง แปด และผู้หญิง สี่ คน
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะที่จังหวัดตาก
ส่วนรถกระบะค่ะสีบอลทองอย่างที่บอกสภาพพังยับเยินทั้งคัน
รถบรรทุกตู้ทึบหกล้อขนาดใหญ่
กระจกด้านหน้าเนี่ยแตกพังยับเยินแล้วก็พลิกตะแคงข้างอยู่
คนขับเป็นใครนี่สภาพรถนะคะรถกับรถหกล้อนะคะรถตู้ทึบหกล้อ
นายจตุรงค์ค่ะพลอยประดับอายุยี่สิบหกปี
เขาเองก็ไม่ได้หนีไปไหนนะเขาก็ยืนรอให้การกับตำรวจ
เขาเล่าแบบนี้ผมมาขับรถขนสินค้ามาจากพิศนุโลก
ผมตั้งใจจะไปส่งของนี่แหละที่แม่สอดจังหวัดตาก
มาถึงจุดนั้นยอมรับเลยผมวูบหลับใน
ไม่รู้เลยว่ามีกระบะวิ่งมาแล้วมันชนประสานงากันไปแล้วเข้าอย่างจัง
อย่าถามเลยว่าสัญญาณไฟเป็นอะไรเพราะมันเกิดขึ้นเร็วมาก
ผมไม่รู้ด้วยซ้ำลองฟังเสียงเขาค่ะ เอาไม่อยู่แล้วนะ ผมมาเห็นตอนที่มัน ติดไฟแดงไปแล้วอะผ่าไปแล้วอะ ครึ่งลำแล้วอะ มันไม่อยู่แล้วอะพี่มันเบรกไม่อยู่แล้ว ใช่ แล้วผมก็ เหมือนจะดุ้งพอดีเลยมันจะดุ้งแล้วปักชนไปเลย อ๋อผ่ามาแล้ว อืม เอาไม่อยู่แล้วนะ
คุณผู้ชมคะด้วยความที่มีทั้งคนเจ็บสาหัสเยอะ
แล้วก็มีคนเสียชีวิตด้วยตำรวจเนี่ยก็ไปสืบสวนมาเบื้องต้น
ที่มีคนเยอะจำนวนมากแบบนี้เพราะรถกระบะคันนั้นแหละค่ะ
เขาบรรทุกแรงงานต่างด้าวมาเต็มคันเลยจะไปจังหวัดชนบุรี
แล้วตำรวจก็คาดว่าน่าจะเป็นแรงงานที่ลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายด้วย
เดี๋ยวต้องตรวจสอบหาสาเหตุของอุบัติเหตุอีกครั้ง
แต่คนขับรถบรรทุกเนี่ยเขาก็บอกแล้วนะว่าเขาหลับในค่ะ
ครับเป็นเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นเช้ามืดเลยนะฮะ